ต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องกันบ้างดีกว่านะคะเรื่องนี้ขณะศึกษาดูใจกันมาตั้งสามปีนะคะ ข่าวแรง
ค่ะคู่ของน้องหญิงหญิงแล้วก็คุณตูมตามนั่นเองนะคะนอกจากสาเหตุหลัก
หลายคนฟันทงมาแล้วล่ะว่าเรื่องมือที่สามแน่นอน
ด้วยหลักฐานที่มันหลุดออกมา
จะใช้ว่าหลักฐานดีไหมล่ะเอาเป็นภาพหลุดแล้วกันนะคะ
เขาบอกว่ามันมัดตัวฝ่ายชายได้ในเรื่องนี้นะคะ
แม้ว่าฝ่ายชายเองยังไม่ได้ยอมรับนะ
แล้วก็มีการปฏิเสธมาโดยตลอดสำหรับเรื่องมือที่สาม
แบบดุเดือดด้วยนะทางฝากครอบครัวเขา

อยู่บ้านเขาเนี่ยกางเกงในตัวเองเนี่ยยังต้องให้พ่อเขาซักเลย

มันเป็นคอมเมนต์ที่คนเอามาให้ข้อมูลนะคะว่าจริงแล้ว

เขาบอกว่าซกมกซะละเกินนะฮะ

แล้วมาแบบว่าไปอยู่ต่างจังหวัด

เขาเรียกว่าดัจจริตแอปแบ๊ว

บอกว่าน้องเนี่ยทำตัวไม่ดีทำตัวเป็นลูกคุณหนู

งานนี้ค่ะหญิงหญิงเลยขอออกมาเปิดใจเคลียร์
ทุกเรื่องเมาส์แบบชัดไปเลยค่ะ

หนูเชื่อว่าคนสมัยนี้ค่ะ

คนคนเก่งขึ้นหนูเชื่อว่าคนจะเข้าใจว่า

หนูเป็นเด็กเนอะแล้วคือพ่อแม่ก็เป็นผู้ใหญ่

พ่อและแม่แล้วก็พี่ชายพี่ตาม

ถ้าเกิดอยากจะอธิบายจริงถ้ามันมีโอกาสได้

ในชีวิตแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเหมือนเราค่อนข้าง

แต่เมื่อผลมันออกมาอย่างนี้เราก็ต้องยอมรับ
มันไม่มีทางที่จะดีขึ้นเร็วหรอกแต่ว่าตอนนี้คือมันมันต้องไปข้างหน้าแล้วค่ะ
ต้องเข้มแข็งแล้วเราต้องเดินต่อแล้วอะค่ะ
เพราะว่าเพื่อนร่วมแก๊งอย่างปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์เนี่ย
พูดคำนี้กับหญิงหญิงหลายรอบมากบอกว่า
อย่าหันหลังกลับไปนะแกต้องเดินต่อนะ
ห่วงเพื่อนมากถึงขั้นเคยโพสต์ข้อความจวกฝ่ายชาย
แล้วก็เคยคิดจะลุยเอาเรื่องแทนเพื่อนซีด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังปุ๊กลุ๊กซิว่าตอนนั้นเนี่ยสติหลุดไปถึงไหน
หรือว่าพอดึงสติกลับมาได้ยังไงบ้าง
ไปฟังหน่อยจ้ากับสาวขาลุยคนนี้ค่ะ
มางานเดียวกันเลยเนาะ

คือจะกดไม่กดจะพิมพ์ไม่พิมพ์อะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ซัพพอร์ตแล้วก็

หญิงไม่ต้องแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยสู้ชีวิตของเราต้องเดินต่ออะไรอย่างเงี้ย ค่ะล่าสุดเห็นบอกว่าน้องเอ่อมี
น้องมงกุฎน้องมงกุฎ ใช่นะคะก็นี่ค่ะภาพนี้บอกว่าจริง ๆ ก็บิน
จากลาวแล้วนะคะ แล้วก็มาเข้า อันนี้ตูมตาม อยู่ในกองละครนะคะ

ลานวัดมีหมอเต็มไปหมดแล้วนะคะหน้าเลยสวย

เออไปกันใหญ่ไปกันใหญ่